คราวนี้จะพาไปดูงู เป็นงูจงอางคุณผู้ชมใหญ่ยาวแล้วเดี๋ยวดูนะตอนที่กู้ภัยเขาไปจับมือเปล่าๆกับไม้บ่วงคล้องอันหนึ่ง เดี๋ยวดูนาทีนี้กันหน่อยค่ะ ครับ อืม
โอ้โหคุณผู้ชม ตัวใหญ่จังเลยอะ
ใช่แล้วท้ายที่สุดอะมือเปล่าอะค่ะนี่คือบังฉานะคะหรือว่าบังสุธีแนวหาดค่ะ
ไปจับงูจงอางแล้วงูตัวนี้ยาวตั้งสามเมตรหนักเจ็ดโลอะ
ตะขอเกี่ยวงูเอาไว้ก่อนแล้วก็มือเปล่าอ้อมไปด้านหลัง
แล้วจังหวะนั้นนะนะอีกมือนึงก็คือก็ต้องล่อ
เป็นจังหวะที่งูมันพุ่งฉกไม่ใช่แค่ทีเดียวนะ
เดี๋ยวดูนะเป็นจังหวะที่งูจะพุ่งฉกสองที
และท้ายที่สุดค่ะตอนที่อ้อมไปตรงหัวมันเนี่ย
ก็สามารถจับได้แบบนี้ค่ะ
โอ้ก็เอาใส่กระสอบนะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
บังฉาเล่าแบบนี้งูนี้เจ้าของบ้านเจอ
แล้วก็น่าจะไล่จับหนูมาแหละ
มันค่อนข้างดุแล้วก็หงุดหงิดเลย
เป็นงูที่ฉกนะงูตรงนี้มันฉกแต่ก็ฉกไม่โดน
เพราะว่าบังฉาก็ระวังตัวอยู่อะค่ะ
แล้วถามบังฉาบังฉาเอามือเปล่าจับเลยเหรอ
ฉาบอกโอ๊ยก็ต้องระวังต้องไม่ประมาทด้วย
ต้องฝึกทักษะการจับงูมาอย่างชำนาญ
ไม่ใช่ว่าเด็กดูคลิปนี้แล้วจะไปลอกเรียนแบบ

ไม่ได้เด็ดขาด อย่าลอกเลียนแบบนะครับ